ดูเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้น
ของการข้ามทางรถไฟของรถบัสกะถิ่น
ที่ทำให้ถูกรถไฟชนที่ฉะเชิงเซานะครับ

เพราะว่าทางวัดบางปลานัก

เพราะว่านุ่มสาวโรงงานที่ประสบอุบัติเหตุ
ทั้งเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็จริงๆแล้วจะไปทำบุญทอดกฐินที่วัดแห่งนี้ทีนี้ครับเมื่อมีเหตุการณ์เศร้าสลดแบบนี้ทางวัดเองก็ได้มีการทำบุญแล้วนะ
อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต

ไม่ให้เกิดเหตุเพศภัยอะไรที่ร้ายแรงแบบนี้อีกนะครับ
คือช่วงเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมาช่วงสายวันนี้เองนะฮะ
ที่สถานีรถไฟคลองแขวงกลั่น
หมู่เจ็ดตำบลบางเตยอำเภอเมืองฉะเชิงเซานะครับ
เขาได้มีการจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระแล้วก็ถวายผ้า
ให้กับดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตทั้ง สิบเก้า ดวง จากอุบัติเหตุรถไฟชนรถบัสกฐินนะครับ โดยมีชาวบ้านหน่วยงานราชการ ญาติผู้เสียชีวิต
ก็นำอาหารคาหวานจำนวนมากมาร่วมในการทำบุญครั้งนี้นะครับ
โดยพระครูสมุสมนึกชุติวันโน
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางปลานักประธานฝ่ายสงฆ์
ก็รวมกับพระสงฆ์ในพิธีนั้น สิบเก้า รูป
เท่ากับจำนวนของผู้เสียชีวิตเลยนะครับ
โดยชาวบ้านได้จัดทำบุญผ้าป่าเพื่อรวมเงินเป็นเงินกระถิ่น
แล้วก็ทำบุญให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสิบเก้าราย
ทางนี้การทำบุญก็เชื่อว่าจะทำให้ดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตทั้งหมด
จากเหตุการณ์ครั้งนี้หรือเหตุการณ์ครั้งก่อนเหตุการณ์ไหนก็ตาม
ทำให้ผู้เสียชีวิตได้รับผลบุญแล้วก็ไปสู่พบภูมิที่ดีด้วยนะครับ
ซึ่งคนงานของการรถไฟแห่งประเทศไทย
คนหนึ่งก็คือคุณอาบุญลือพันธิพัฒน์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเปิดเผยนะครับว่า
คือตอนนี้ได้จัดเวรยามช่วยกันดูแลการจราจรบริเวณจุดตัด
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสองทุ่มของทุกวัน
ก็จะจัดเป็นสองผลัดโดยจะคอยโบกรถ
ช่วงที่รถไฟจะเข้าชาญชาลาและขบวนรถไฟบรรทุกสินค้า
ที่จะวิ่งเร็วเนื่องจากจะไม่จอดที่ชาญชาลานี้
แล้วก็ฝากเตือนหากว่าใครจะขับรถผ่านจุดตัด
ที่เป็นจุดตัดที่เกิดอุบัติเหตุใหญ่นี้นะฮะขอให้ช่วยกันนะครับในการที่จะเฝ้าระวังในการลดกระจกลงซะหน่อย
เพื่อมองดูรถไฟ แล้วก็เพื่อให้ได้ยินเสียงหวูดเตือนของรถไฟด้วย และตอนนี้เขามีการปรับทัศนียภาพ
ต้นมงต้นไม้ป่ารกอะไรเนี่ยเขาก็พยายามที่ปรับทัศนียภาพให้ดีแล้ว
ดังนั้นขึ้นอยู่กับคนที่จะใช้เส้นทางนี้ช่วยการระมัดระวังด้วยนะครับ
ส่วนจุดตัดทางรถไฟที่เกิดเหตุมีการติดป้ายหยุด
แล้วก็สีแดงขาวชัดเจนเลยนะฮะ
ให้เห็นก่อนที่จะข้ามทางรถไฟเลยนะครับ
ก็นี่คือการปรับทัศนียภาพอีกอย่างหนึ่ง
แล้วก็ร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตาย
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์สลดขึ้นอีกเลย
แม้ว่าจะเป็นแค่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าจะมีคนตาย
คนสองคนไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย ใช่ค่ะ